เหตุการณ์นี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคันนี้เขาก็ขับรถมา
แล้วก็พาครอบครัวจะไปเยี่ยมญาติไงปรากฏว่าเกิดเหตุยางแตก
ยางแตกทำไงขับมาก็ต้องชิดซ้าย ลงจากรถไปกำลังจะจอดเปลี่ยนยาง
เดี๋ยวให้ดูภาพนี้อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่เห็นไหม
กำลังปั๊มหัวใจเลยคนขับกระบะค่ะ
โอ้โหแล้วเหตุการณ์นี้นะสงสารมาก
ซึ่งคนขับเนี่ยคือนายธวัชชัยฤทธิ์แสงอายุสามสิบแปดปีนะคะ
หลังจากที่เขาลงมายืนเพื่อที่จะรอรถตัวเองเปลี่ยนยาง
ปรากฏรถบรรทุกหกล้อพุ่งเข้าชนเลยค่ะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือถนนมอเตอร์เวย์กรุงเทพแหลมฉบังนะคะที่ศรีราชาชลบุรีทีนี้พอไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยกระบะโตโยต้าสีดำท้ายรถนี่พังยับเลยรถบรรทุกหกล้อฮีโน่สีขาว
มีคนขับอยู่ด้วยนะคะคนขับคือนายชำนาญเมืองงิ้วรายค่ะ
ไม่ได้หนีไปไหนนะรอเจ้าหน้าที่ยืนรอให้การอยู่
ทีนี้ภรรยาของนายธวัชชัยที่เป็นคนขับรถกระบะ
คือนางอนุธิดาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะบอกว่านี่เพิ่งไปเยี่ยมญาติที่ชัยภูมิมา
สามีเธอก็ขับรถกลับที่พักไงที่แหลมชะบัง
ทีนี้ยางหลังซ้ายมันแตกทำยังไงดี
พยายามมีสตินะประคองรถเข้าเลนซ้ายสุดแล้วเปิดไฟฉุกเฉิน
ตอนนั้นน่ะสามีลงมาดูไงแล้วในรถน่ะมีตัวของภรรยามีคุณยายมีหลานอยู่
แล้วไปเปิดประตูกำลังจะเอาแม่แรงมาเปลี่ยนยางตรงที่แตกเนี่ยค่ะ
คือตัวสามีนะบอกให้ทุกคนในรถลงจากรถนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนยาง
ยางที่แตกคือยางหลังซ้ายและทีนี้ตัวสามีเขามีแม่แรงอยู่ในรถ
ก็เลยจะหยิบแม่แรงนะคุณขณะที่เอื้อมหยิบก้มเงยอยู่ในรถคนเดียว
ปรากฏว่ารถบรรทุกมาชนท้ายเลยคุณอัดรถกระบะแล้วก็ลากทั้งรถทั้งร่างสามีไป
คุณผู้ชมตอนนั้นนะสามีบาดเจ็บหนักเลยนะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยมาช่วยเหลือปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายยื้อไม่ไหวฮะ
เสียชีวิตนะครับ โอ้ตอนนั้นเนี่ยกำลังที่จะเร่งนำตัวคนขับ
ไปส่งที่โรงพยาบาลแหลมชะบังไงคะแต่ก็เสียชีวิต
ซึ่งตำรวจก็ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุนะ
แล้วเดี๋ยวต้องเอาตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนนะคะ
เดี๋ยวลองฟังลองฟังเสียงภรรยาของผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะซึ่งทางตำรวจเนี่ยนะคะก็มีการคุมตัว
คนขับรถบรรทุกหกล้อไปสอบสวนแล้วแน่นอนค่ะ
ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ

บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าสามีเนี่ย
ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว
แล้วก็ตอนนั้นกำลังจะซ่อมรถด้วยตัวเอง

จอดรถก็ชิดซ้ายแล้วเปิดไฟกระพริบเรียบร้อยแล้ว
นะครับส่วนสาเหตุที่ยางแตก